พูดถึงนักชกขวัญใจชาวไทยอีกหนึ่งคนดีกว่าค่ะ

ก็วันนี้นะคะเดินทางไปที่สหรัฐอารับเอมิเรตนะคะ
เพื่อที่จะชกชิงแชมป์กับนักชกจากสเปนค่ะ

ศุกร์นี้นะก็เป็นรุ่นพิกัดที่เขานั้นไม่ต้องลดต้องเพิ่มอยู่แล้ว

เจอกับนักชกสเปนก็คือโจเนริสโค

โอ้ห้ายกนี้ก็เป็นกฎิกาก็คือเหมือนมวยไทยอะนะ ค่ะ
ยังไงต่อดี ก็คือบัวขาวเขาก็บอกว่าเขามั่นใจเต็มร้อย
แต่ว่าไม่ประมาทคู่ชกอย่างแน่นอนลองฟังเสียงบัวขาวสักหน่อย ครับ
เต็มร้อยแต่ก็เผื่อใจเอาไว้ พอสมควรเพราะว่าเราไปชกที่ประเทศเขาแล้วก็กติกาไม่รู้จะไปเจอกติกาไหนอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเรามีความเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่อยู่แล้ว ประสบการณ์ล้วนๆนะครับที่จะ
เอามาใช้บนเวทีอย่างแน่นอนนะครับนักมวยคู่ชกก็รายนี้ก็รู้
ว่าประสบการณ์ไม่ต้องกลัวครับในนี้ก็เหนียวปึกเหมือนกันนะครับ ต้องไปบู๊กันบนเวทีแล้วไปแก้เกมบนเวทีเอาแล้วกันนะครับยังไงก็อยากให้ อยากให้ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกัน เหมือนเดิมเจอกันวันที่เก้าครับ
อีกหนึ่งคนนะครับมวยสากลแชมป์โลกของเรานะครับ
น็อกเอาท์ ซี พี เฟรชมาร์ทเอาชนะทางโตโต้แลนเดโร
นักมวยจากฟิลิปปินส์นะครับครบสิบสองยกชนะคะแนนเอกฉันครับ
ร้อยสิบเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบสาม ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบเอ็ด ก็ป้องกันแชมป์โลกนะครับ
ของดับเบิลยูบีเอสมาคมในโลกในรุ่นมินิมัมเวท
ห้า ปอนด์ไฟล์ต่อไปครับเดี๋ยวไปหากินต่างแดน

ตั้งจงที่ประเทศจีนนะครับก็เป็นไฟล์ใหญ่
แล้วก็เป็นการชกป้องกันตำแหน่งนอกบ้านครั้งแรกของน้องเอาด้วยครับ